นักบินที่เสียชีวิตอย่างสมเกียรติและมีความหมายในข้อความดังนี้นะคะ
สมชายสมชาตินักรบ สมภพมาเช่นปักศิลสมเกียรติเกริกฟ้าธานิน สมศักดิ์นักบินชาติไทย
โดยใช้ภาพขาวดำประกอบเพื่อเป็นการไว้อาลัยด้วย
นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กจำนวนมากมาร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของนักบินหนุ่มนะคะ
ส่วนใหญ่ชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่จนนาทีสุดท้าย
เพราะชีวิตการเป็นนักบินก็คือการต้องขึ้นบิน
ซึ่งการบินแต่ละครั้งก็มีความเสี่ยงตลอดเวลาอยู่แล้ว

เมื่อวานนี้เป็นวันเด็กเด็กหลายคนก็อยู่ในเหตุการณ์
อาจจะทำให้น้องบางคนนั้นกลัว
แล้วก็ล้มเลิกความฝันการเป็นนักบินก็ได้นะคะ
ขณะที่บางส่วนก็อยากจะให้ยกเลิกการแสดงบินผาดแผลงในวันเด็ก
โดยมองว่าเพียงแค่นำเครื่องบินมาจอดไว้ให้เด็กดู

แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าการบินโชว์นั้นเป็นสิ่งที่ดี
ก็ควรที่จะคงเอาไว้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะคะ
โพสต์ข้อความร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปของผู้พันแอร์นะคะ
โดยเชื่อว่าภาพการจากไปของนักบินผู้กล้าในวันนี้เนี่ย
จะทำให้น้องตระหนักถึงหน้าที่อันยิ่งใหญ่ในอนาคต
เพื่อที่จะมาเป็นกำลังเสริมให้กับชาติและบ้านเมืองต่อไปนั่นเองค่ะ
ก็ได้ร่วมกันโพสต์ภาพไว้อาลัยแด่ทหารกล้า
ที่ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถและเสียสละ
ทำให้ไม่เกิดความสูญเสียกับพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความที่ขอความกรุณา
ไม่ให้แชร์ภาพทั้งคลิปแล้วก็เหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นความเสียใจที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ใช่โดยเฉพาะครอบครัวก็คงไม่อยากเห็นภาพแบบนี้ซ้ำนะฮะ
คุณผู้ชมเครื่องบินกริปเพ่นเนี่ยกองทัพอากาศได้จัดซื้อเข้ามาทั้งหมด สิบสอง ลำ
ในประจำกองทัพแต่ว่าลำที่ประสบเหตุเนี่ย
เข้ามาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ประมาณ สี่ ปีก็เกิดเหตุขึ้นมา
แต่ว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว ห้า ครั้งทั่วโลก
ซึ่งของไทยล่าสุดก็เป็นครั้งที่หกกับการเกิดแบบนี้อันนี้นะครับ